เดี๋ยวจะพาไปดูขวัญใจวัยจิ๋วคนใหม่
ขอยกให้คุณเป้ยปานวาด

เมื่อกี้จะพูดอะไรเมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดอะไร

ใช่เธอไปติดสำเนียงอะไรมา เออนะ
แต่ใดคือคุณเป้ยปานวาดสวยมาก
งานนี้บอกเลยว่าตกหัวใจน้องพับพีได้เต็ม
เป็นเพราะอะไรไปชมกับช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
ไม่ต้องสวยแบบนางงามไม่ต้องงามแบบนางฟ้า
แต่ สวยเข้าตาน้องพับพีลูกพ่อบีมากมาก
กับความสวยจึนตะลึงของแม่เป้ยปานวาดนี่ไง
ในสายตาของพี่ชาวเน็ต
แม่เป้ยคือแซ่บสุดสับสุด
แต่ในสายตาใสซื้อของน้องพับพี
เห็นแม่เป้ยลุคนี้เป็นอะไร

ไม่รู้ใครหลงใครแล้วล่ะคะ
ผลัดกันหอมคนละฟอดแบบนี้
สงสัยชุดใหญ่แบ่งมุมของน้าเป้ย
จะถูกใจน้องพีแบบสุด
อ้าวหอมมาหอมกลับไม่โกงนะ